เอาล่ะมาถึงเรื่องที่ผมโปรยเอาไว้

ติดคุกสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทนะครับ

คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่แม่สามีพาลูกสะพ้ายอายุสิบแปดปีเนี่ย

ใช้มีดพับของกันไกลตัดเล็บจี้ชิงสร้อยคอทองคำสองสลึงไปเนี่ย

เรื่องที่แต่งก็คือลูกสะพ้ายนางสาวนิ่ม

วันก่อนให้การกับตำรวจสพชำนินะครับ

แล้วก็หน้ากากอนามัยปิดบางใบหน้า
จี้บังคับให้เข้าข้างทาง

จึงถูกคนร้ายตบหน้าบีบคอกระชากเสื้อจนขาด
แล้วก็พยายามร้องตะโกนให้คนช่วย

น้ำหนักสองสลึงแล้วก็หนีไป

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุสองรอบครับ

แต่ไม่พบแต่ไปพบพิรุธหลายอย่างหลักฐานไม่เจอเจอพิรุธ
รอยบาดแผลที่อ้างว่าถูกทำร้าย

นางสาวนิ่มบอกว่า ไม่มีหรอกจ้าเรื่องที่เล่าไปอะ อ้าว
สร้างเรื่องจ้า ติดหนี้พนันออนไลน์
เป็นหนี้อยู่ แปดพัน บาท แล้วหาเงิน้ ไปใช้หนี้ไม่ทัน โอ
นางรองได้มา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท
แต่กลัวสามีกับครอบครัวจะต่อว่าไง
ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้พร้อมที่จะขอโทษทุกคนครับ

ผลเสียของการติดพนันออนไลน์ซึ่งเดี๋ยวนี้
มันเข้าถึงทุกเพศทุกวัยจริง ครับ

ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปีนะครับ
หรือว่าปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ขณะที่นางหลินแม่ของสามีร้องไห้เสียใจครับ

ว่าลูกสะพ้ายติดพนันออนไลน์นะครับ

ก็ไปทำงานต่างจังหวัดส่งเงินมาตลอด
ตอนนี้แม่ผิดหวังในตัวลูกสะพ้ายมาก

เพราะที่ผ่านมาก็รักเหมือนลูกตัวเอง
แต่สงสารเอออันนี้อันนี้สำคัญนะ
คุณผู้ชมดูไว้เป็นอุทาหรณ์
นางสาวนิ่มนี่ลูกยังเล็กนะยังไม่หย่านมเลย

แม่สามีบอกว่าแล้วถ้าติดลูกติดคุกไปอะ
ลูกใครจะดูแลยังไม่หย่านมเลยนะครับ